ทีนี้คุณผู้ชมแนวคิดเรื่องของการสวดมนต์ไล่โควิด

หลังจากที่มีนาคมครั้งก่อนนู่นปีหกสาม
ระบาดหนักเหมือนกันก็สวดมนต์ไล่โควิดไปแล้ว
จริงเอาจริงตามหลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์

แต่เป็นการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะ

ทีนี้ไปดูตามวัดวาอารามต่างค่ะคุณผู้ชม
นี่ต้องบอกว่าเป็นมติจากมหาเทรสมาคมนะคะ
ขอให้ทุกวัดทั่วประเทศประกอบพิธีนี้

เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้พี่น้องประชาชน
และเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อประเทศ

วัดสาริการามอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
นำโดยพระครูสังวรธรรมวิมล
เจ้าอาวาสวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะคะ
ทำพิธีเจริญพระพุทธมนตร์

ทำไมบทโพธิบาทไม่ได้

อะไรนะสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรค
สรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไร
อันนี้ทำไมต้องเป็นบทรัตนสูตร
มันมีที่มาและที่ไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เชื่อกันว่าสมัยพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ท่านทรงให้พระสงฆ์สวดบทรัตนสูตร

เพื่อให้ประชาชนปลดปลอดภัยจากโรคระบาด
ซึ่งก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ที่มันขยายตัวอย่างกว้างขวางแล้วก็รวดเร็ว

ท่านก็เลยมีมติเห็นควรให้วัดทั่วประเทศ
และวัดไทยในต่างประเทศร่วมกันสวดมนต์บทนี้

หวังว่ามันจะปัดเป่าได้นะนะฮะ
ไม่ต่างกันจากที่วัดศรีบุญเรืองครับ
อำเภอแม่สำเรียงที่แม่ห้องศรครับพระอธิการอัศดินวิสุทธิจิตโตครับ
ท่านเจ้าอาวาสพร้อมคณะสงฆ์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะฮะบทรัตนสูตรครับ
โดยมีนายสังคมคัดเชียงแสนในอำเภอแม่เสรียงเป็นประธาน
แล้วก็มีผู้แทนจากส่วนราชการไปร่วมกันสวดมนต์แบบนี้นะครับ
ทุกคนต่างก็หวังแล้วครับว่านี่แหละฮะพิธีต่างเหล่านี้ที่เป็นความเชื่อของเราเนี่ย
สร้างขวัญกำลังใจแล้วก็จะให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากโควิดสิบเก้าในครั้งนี้นะครับ
เช่นเดียวกับที่วัดประชานิยมอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินครับ
มีการทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับ
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยมีพระเทพสารเมธีนะครับรักษาการเจ้าคณะภาคแปดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
และนายทรงพลใจกริ่มนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายคารวาส
โดยคณะสงฆ์และผู้เข้าร่วมพิธีต่างสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคนนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลกาลสินเนี่ยนะฮะ
มาตั้งจุดคัดกรองเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
แล้วก็กำชับให้ทุกคนนั้นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วก็รักษาระยะห่างตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดครับ ครับ